จังหวัดร้อยเอ็ดคุณผู้ชมครับเรื่องขับรถขับรานี่ต้องระวัง
คราวนี้นักส่งเสริมการเกษตรอำเภอโพนทอง
ขับรถไปชนคอสะพานครับคุณผู้ชมครับแล้วตกลงไปในน้ำเสียชีวิต
เนี่ย สูงมาก สูงนะ
แล้วรู้ไหมข้ามวันกว่าจะมีคนไปเจอ

ใช่นั่นแหละรถพุ่งตกลงไปในซอกพอดีเลย
ที่เกิดเหตุอยู่บนถนนสายโพนทองเสรภูมิครับพบรถกระบะสีเงิน
ทะเบียนบ่อใบไม้ดอเด็กสองเก้าห้าร้อยเอ็ดตกลงไปในคลองฮะ
ในรถพบศพนายนัทวัฒน์เผ่าภูทรอายุห้าสิบปี
ท่านเป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษ
สำนักงานเกษตรอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ท่านเสียชีวิตอยู่บนเบาะนั่งฝั่งคนขับ กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างนำร่างท่านออกมานี่ฮะ
ญาติของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่าสองทุ่มอะนะ
ทุ่ม๑๕พฤศจิกายนเนี่ยยังโทรคุยกับผู้เสียชีวิตอยู่เลยนะครับ
คือเขากำลังขับรถนะฮะกลับจากทำงานในอำเภอโพนทอง
จะกลับบ้านที่เสรภูมิ พอสี่ทุ่มเอ๊ะยังไม่ถึงบ้านโทรอีกโทรติดนะ
โทรติดนะแต่ไม่รับเอาล่ะใจไม่ดีแล้ว
ช่วงสายคุณผู้ชมช่วงสายของเมื่อวานฮะ
มีตำรวจโทรมาแจ้งว่านายนัทวัฒน์เสียชีวิตซะแล้วครับ
หลังจากขับรถพุ่งชนคอสะพานแล้วตกลงไปในร่อง
ตรงนี้มันเป็นคลองนะแต่น้ำมันอาจจะแห้งแล้ว
แล้วอยู่ในซอกนี้อัดติดอยู่ตรงนี้เลย
เบื้องต้นตำรวจสพพลทองส่งร่างผู้เสียชีวิต
ไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็
มอบให้ญาตินำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
หาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริงต่อไป
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมาแล้วขับ

หรือว่าจะทำงานหนักแล้วร่างกายอ่อนเพลีย

ประเมินตัวเองในการอยู่บนถนน